คุณผู้ชมเตือนภัยกันหน่อยนะคะมีการแฮ็กไลน์เกิดขึ้น
ไลน์ที่เราใช้พูดคุยกันทุกวันนี้แหละ โอ้ยลำพังปกติเวลาใช้เนี่ย ครับ
คนก็มีการเข้ารหัสการใส่พาสเวิร์ดอะไรเยอะแยะมากมาย
แต่มันก็แฮ็กได้นะคะล่าสุดค่ะผู้เสียหายเป็นผู้จัดการอาคารหอพัก
ชื่อดังซอยลาดพร้าวเก้าสิบสามนางนวรัตน์นะคะเธอบอกว่า ครับ
โดนแฮ็กไลน์แล้วก็โดนเอาไลน์เนี่ยไปใช้ทวงเงินลูกลูกหอที่อยู่ในหอพัก
อ่า สี่พันห้าพันกว่าบาทเต็มไปหมดเลยเรื่องราวเริ่มแบบนี้
เย็นเมื่อวานนี้ยี่สิบสี่พฤษภาคมนะคะเธอไปแจ้งความเลย
เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงเข้ามาพูดคุยกับเธอบอกว่า
อยากจะขอติดต่อเช่าห้องพักเธอเป็นผู้จัดการห้องพักไง
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอันสีเขียวนี่คือผู้เสียหายนะคะ
บอกขอเช่าห้องพักแล้วก็สอบถามรายละเอียดต่าง
ก็แจกแจงไปว่าเออค่าเช่าค่าประกันมันแปดพันห้านะ
แบบนั้นแบบนี้อืมทีนี้จังหวะพูดคุยกันเนี่ย
แล้วจะได้ถามข้อมูลเพิ่มเติมเธอก็ให้ไป
หลังจากนั้นผู้ต้องหาก็ส่งไลน์มาบอกว่าโอนเงินให้แล้วนะ
แล้วก็ส่งภาพสลิปการโอนเงินมาให้ในไลน์ แปดพันห้าร้อย บาท
ทีนี้เธอก็เช็คเข้าไปเช็คในบัญชีว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่
ปรากฏอันนี้คือสลิปที่ผู้ต้องหาส่งให้เธอ
แต่พอเธอไปเช็คบัญชีดูปรากฏเงินเข้ามาบาทเดียวค่ะไม่ใช่
เธอก็เลยไลน์ตอบกลับไปว่าอ้าวเงินมันเข้ามาแค่หนึ่งบาทเองนะไม่ใช่ แปดพันห้าร้อย
ผู้หญิงคนนี้ก็บ่ายเบียงบอกว่าเออพอดีเดี๋ยวมีธุระเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
หลังจากนั้นนางนวรัฐบอกเธอใช้แอปไลน์ของเธอไม่ได้เลย
เหมือนแอปมันบุ้งมันพังไปเลยแบบนั้นนะคะครับผ่านไปสองสามชั่วโมง
ผู้พักอาศัยเนี่ยแจ้งมาหาเธอเลยบอกว่าพี่เอาไลน์มาทวงเงินค่าเช่ากับคนพักอาศัยหลายรายเลยนะ
แล้วก็มีการทักไปหาหัวหน้างานทวงเงินค่าเช่าอีกเหมือนกัน
บอกโอ๊ยไม่ใช่แล้วตอนนี้ไลน์พังอยู่ใช้ไม่ได้เลย
สุดท้ายนะคะก็เลยต้องมีการพูดคุยกันเปิดกลุ่ม
ระหว่างผู้ดูแลหอพักและผู้พักอาศัยก็เห็นว่าเอ๊ะ
ทำไมมีไลน์ของเธอมันมีความเคลื่อนไหวมีการคุยโต้ตอบกัน
ทั้งที่ตัวเธอเองเจ้าของไลน์เนี่ยยังเข้าแอปไลน์ไม่ได้ด้วยซ้ำ
มีผู้พักอาศัยรายหนึ่งเขาเอกใจถึงความผิดปกตินี้นะคะ
เลยเหมือนกับล่อซื้อค่ะตอบแชทไปว่าเออเดี๋ยวโอนเงินให้
แล้วก็กดโอนไปหนึ่งบาททำเหมือนกับผู้ต้องหาเลย
โอนเลยได้ทราบชื่อบัญชีแล้วก็หมายเลขก่อนที่จะเอาหลักฐานเนี่ย
ส่งให้นางนวรัฐเพื่อเอาไปแจ้งความ
มีลูกค้าผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา เดินเข้ามาบอกขอจะเช่าห้อง
พี่ก็เลยบอกว่าโอนแค่แปดพันสองนะคะเงินประกันแล้วก็ค่าห้อง
เขาก็เลยบอกว่า หนูโอนแล้วทำไม่เด้งเหรอคะพี่
งั้นก็เขาก็ให้หลักฐานมาส่งไลน์ปรากฏไลน์พี่มาเด้ง
เขาก็ส่งมาให้ก็ยังพี่ยังมีไลน์อยู่
พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวโทรเช็คบัญชีว่าทำไมสลิปแปลก
งั้นพี่โทรเช็คไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูออกไปเอาบัตรประชาชน
แล้วลูกพอเขาออกไปห้านาทีบัญชีก็โทรมาว่าเงินเข้าแค่หนึ่งสตางค์พี่นา
แล้วหลังจากที่บัญชีคุยเสร็จไลน์พี่หลุด พี่ก็งงว่าเอ๊ะไลน์หลุดหายไปไหน
ประมาณสิบนาทีให้หลังลูกบ้านโทรมาว่าพี่นาไลน์พี่นาออกแล้วก็เข้า
แล้วมีการมาขอยืมเงิน โดยไม่ใช่
ใส่พี่นาเลยหนูว่าพี่นาโดนแล้วแหละ
เธอก็เลยคาดว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นหญิงสาวคนนี้
ถ้าหญิงสาวคนนี้ถ้าเห็นภาพในกล้องวงจรปิด
แล้วคิดว่าตัวเองโอ้โหไม่ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยเนี่ยค่ะ
ก็ไปพบตำรวจได้นะฮะจะได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
รวมถึงเจ้าของบัญชีที่ใช้ชื่อว่าอนงด้วยนะคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นเลขบัญชีที่ลูกบ้านเขาล่อซื้อ
เขาโอนเงินไปเพื่อให้ได้ชื่อกับเลขบัญชีมา
อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่เกี่ยวข้องก็ต้องไปแจ้งเหมือนกัน
เพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยตอนนี้กำลังจะยื่นขอตรวจสอบไปที่ธนาคาร
แล้วก็คาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยน่าจะทำกันเป็นกระบวนการ
เป็นขบวนการอะนะคะคือการหลอกขอเบอร์มา
จะใช้หมายเลขโทรศัพท์หรือไม่ก็อีเมล
แล้วมันไม่สามารถลงในสองเครื่องด้วยเบอร์โทรศัพท์เดียวกันได้
ถ้าสมมุติมีการลงใหม่ปุ๊บอีกอันนึงมันจะหายไป
ก็เลยคิดว่าจากการที่มีการขอเบอร์โทรศัพท์ไป
อาจจะมีอีกแก๊งหรือว่ากลุ่มคนที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย
คอมพิวเตอร์ในการแฮ็กหรือว่าในการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่าง
แล้วก็มีการเอาไปทวงเงินลูกบ้านคนอื่นแบบนี้
เอาเป็นว่าต้องฝากหนึ่งตำรวจช่วยติดตามคนก่อเหตุด้วย
แล้วก็ชี้แจงด้วยว่ามันมีกระบวนการแบบไหนในการก่อเหตุ
ว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะคะ อ่า
ส่วนหญิงในกล้องวงจรปิดถ้าไม่ใช่ก็บอกทีมข่าวเราได้นะฮะ
จะได้ชี้แจงกันว่าเออไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
สอบถามว่าคุณได้เข้าอีกเครื่องหรือเปล่า

แต่ที่แน่ก็อย่างที่บอกมันจะมีการลงบัญชี
แล้วก็ใช้ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรด้วยอะไรแบบนี้ค่ะมันก็มีโอกาส